จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะมีคนร้ายขโมยของต่อเนื่อง
ได้ยินเคยได้ยินแต่คำว่าฆาตกรต่อเนื่องแต่ที่พระนครศรีอยุธยานะคะ
ใครที่สงสัยว่าของตัวเองเคยหายเนี่ยดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน่อยนะคะ
แล้วเอ๊ะคนนี้คุ้นนะเคยมาขโมยของที่บ้านเราหรือเปล่า
คือที่บอกว่าเขาเป็นขโมยต่อเนื่องเพราะเมื่อวานนี้เราเพิ่งนำเสนอข่าวเขาค่ะ
เขาไปขโมยเหล้าอยู่หน้าร้านอาหารขโมยเหล้าเป็นแบนกับเป็นกลมอะ
และเนี่ยเป็นการก่อเหตุอีกครั้งนะคะที่อำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ภาพกล้องวงจรปิดจับไว้ได้อีกแล้วขี่มอเตอร์ไซค์สีแดง
แต่คราวนี้ป้ายทะเบียนไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
วกกระน็อกเต็มใบสีขาววางอยู่ตะกร้าแล้วก็มาจอดข้างร้าน
พยายามเดินเข้าไปในร้านมองดูก่อนปลอดคนไหมมีคนไหม
พอเห็นว่าไม่มีใครค่ะเดินเข้าไปหยิบเลยค่ะ
ถังก๊าซขนาด เจ็ด กิโลกรัมสภาพใหม่เอี่ยมยกขึ้นรถหนีไปเลย
ปรัชญาช่วยนุกิจเป็นลูกชายเจ้าของร้าน
เล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น เก้าโมงสี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบเอ็ด กันยายนค่ะ
คนร้ายก่อเหตุแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายเพราะไม่มีการปิดบังใบหน้าเลย
ขณะก่อเหตุมีคนอยู่ในร้านด้วยเยอะด้วย
ตัวเองก็เลยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
ที่สพพระนครศรีอยุธยา เห็นหน้าชัดแบบนี้
เขาก็หวังแหละหวังจะได้ตัวคนร้ายเร็วนี้
สอบสอดคล้องกับเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นนะคะ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่นางสาวถวัญรัฐภูแม้นวาดนะคะ
เป็นเจ้าของร้านสมอบาร์อยู่ในพื้นที่อำเภออุทัยแจ้งว่า
เที่ยงห้าสิบมีคนร้ายสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าดรีมสีแดง
ลักษณะเหมือนกับคลิปที่ไปขโมยถังแก๊สเลย
จอดหน้าร้านจู่คนขับเดินตรงเข้ามาในร้าน
หยิบถุงที่ใส่เหล้าตั้งไว้บนเคาน์เตอร์เอาไปเลย
จากนั้นก็รีบขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะ
สิ่งที่คนร้ายเอาไปมีสุราห้าแบนกับอีกหนึ่งกลมนะคะ
ราคาประมาณ หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะคะ หลังเกิดเหตุก็เอาเรื่องราวนี้มาแชร์ค่ะ
ในกลุ่มคนรักอายุทยาเป็นการเตือนภัยแล้วก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิด

พนักงานสอบสวนระบุจากหลักฐานพบว่าคนร้ายที่ก่อเหตุทั้งสองที่นี้
สองภาพนี้สองที่เนี่ยเป็นคนคนเดียวกันค่ะ